ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะคลุ้มคลั่งค่ะ
คว้าปืนไปเลยค่ะเอาไปจี้นะคะ
เมียตัวเองลูกตัวเองเป็นลูกสาวด้วยนะคะ
บอกออกไปไล่ออกไปจากบ้านเลยนะคะ
เอาสองคนนี้รออะไรล่ะคะมีปืนมาด้วยนะคะ
ซ่อนตัวอยู่ในสวนปามค่ะ
หลังจากนั้นก็โทรเรียกตำรวจให้เข้ามาจัดการผัวตัวเอง
นี่คือภาพช่วงที่สองคนนี้นะคะทั้งเมียทั้งลูกเดินออกมาจากสวนปาม
หลังจากที่หลบซ่อนอยู่พักหนึ่งนะคะ
คนที่ไปรับก็คือตำรวจสพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสัทธาสามัคคีการกุศล
คือหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเขาก็ต้องถามนะ
เอาไปซ่อนอยู่ตรงไหนจุดตรงไหนไปตามนั้นค่ะ
แล้วก็ไปเจอเดินออกมาจากสวนปามนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่โทรแจ้งเหตุอายุสามสิบสองปีลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงมาซ่อนตัวอยู่ในสวนปามเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีค่ะที่เอาปืนขู่ตอนแรก
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีนะคะชื่อว่านายสิทธิชัยค่ะ
แล้วก็อาการยังไม่ดีขึ้นก็คือยังเอะอะโวยวายคลุ้มคลั่งอยู่แบบนี้
ทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจต้องเข้าไปล็อกคอหลายคนคุณ
กี่คนโอ้ย หกเจ็ดคนอะ
โอ้โหร่วมสิบเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนจะไม่อยู่เหมือนกัน

ค้นตามตัวค่ะไปเจอพบไปพบกับมีดปลายแหลม
เหน็บอยู่ที่เอวด้านขวาค่ะ

โอ้นับนับดูแล้วนะกู้ภัยกับตำรวจนี่ประมาณสิบเอ็ดคนได้

หลังจากที่ได้รับแจ้งจากภรรยาเนี่ยนะคะ
บอกว่าสามีเอาปืนมาข่มขู่ใช่ไหม
แต่ค้นตามตัวหาปืนไม่เจอไง
เจอแต่มีดปลายแหลมพกอยู่ที่เอวด้านขวา

ก็เค้นสอบแล้วก็พากลับบ้านไปหาปืนค่ะ

โกหกไงว่าเอาไปทิ้งเขื่อนจริงอยู่บ้านค่ะ
ซ่อนอยู่ในกระสอบปุ๋ยอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
เอาย้อนกลับไปถามภรรยาเอารายละเอียดดีสิ

บอกก่อนเกิดเหตุก็นอนอยู่ในบ้านกับลูกสาว

คลุ้มคลั่งเดินพุ่งมาเลยแล้วถือปืนมาด้วยนะคะ
คมคู่เธอค่ะกับลูกสาวแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
เธอก็เลยเพื่อความปลอดภัยนะคะพาลูกวิ่งหนีไปซ่อนตัวค่ะ
และหลังจากนั้นก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ

ความเครียดเหรอทะเลาะกับภรรยาเหรอ
เปล่าเสพยาบ้าไงคะ
เพราะว่าตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเอาเสพยาเสพติด
พกพาอาวุธมีดแล้วก็พกพาอาวุธปืน

ไว้ในครอบครองก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ก็คือเสพยาบ้าจนหลอนนะฮะจนจำหน้าลูกหน้าเมียไม่ได้

ไปไล่ทำร้ายเขาหมดเลยนะฮะ